จากดูคนเขารักกันแล้วไม่อิจฉามาดูคนโสดดีกว่า

โอบนิธิเป็นยังไงตั้งแต่โสดมา
โอ้โหบอกเลยเนื้อหอม

พี่ผมงงมากเลยกับเรื่องนี้ งง

คือมันดูเซ็กซี่หลายคนบอกแบบนี้
โทษนะโทษนะเรื่องนี้คนเข้าใจก็เข้าใจ
คนไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรปล่อยเบอร์ไป

นึกว่าเส้นเลือดมันปูดอุ๊ยมันดูน่ากลัวหรือเปล่า
แฟนคลับน่ากลัวหรือเปล่าคอมเมนต์หรือเปล่า
แต่จริงแล้วไม่ใช่จ้ะมันตรงกันข้าม
เอฟซีบอกว่าเส้นเลือดที่โอบเนี่ยเห็นแล้วมันดูแบบ
เซ็กซี่ขยี้หัวใจประมาณว่า

วูบวาบอือหืออาหาแบบอะไรอย่างนี้
เออ ก็คือยกดัมเบลนะ
เออเรียกว่าหนุ่มโอบนี่นะตั้งแต่โสดแล้วมันดูแบบแซ่
บแซ่บเย็นเส้นเลือดปูดที่มือไปเลยคุณผู้ชม ดูสิ
เราก็งงเหมือนกันมันยังไงเนี่ยถามโอบโอบก็งง

เราแค่แบบว่าใส่เสื้อกะใส่เสื้อแขนกุดด้วยซ้ำมันเป็นเส้นเลือด
แบบว่าใจไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้

ขอสัมผัสขอหนูจับ

ชอบมองมือชอบมองขาชอบมองขอบ
จุดความเซ็กซี่ของคนเรามันอยู่คนละจุด

พวกเธอก็เลยคิดไกลใช่ไหมเออนะ